ได้มีการสอบถามความคิดเห็นของประชาชน

เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการนำรถตู้

ใช้รถตู้เป็นรถโดยสารสาธารณะเห็นด้วยหรือไม่

ถูกตั้งอยู่ในโซเชียลมีเดียไทยรัฐทุกแขนงค่ะ

ปรากฏว่ามีผู้ไม่เห็นด้วยกว่า สองหมื่น คน
ต่อการนำรถตู้มาเป็นรถโดยสารสาธารณะ

ต่อการนำรถตู้มาให้บริการขนส่งผู้โดยสาร
มีอยู่ประมาณ สามพัน คนเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้ยังมีคนร่วมแสดงความคิดเห็น

ในการให้รถตู้มาเป็นรถโดยสารสาธารณะ

เช่นอยากให้มีการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนอื่น

เช่นระบบรางหรือรถไฟฟ้าความเร็วสูง

ส่วนรถตู้ให้ใช้วิ่งในระยะใกล้

ก็อยากให้มีการนำรถบัสรถมินิบัส

เพราะดูแล้วน่าจะปลอดภัยกว่า
ที่สำคัญควรมีการล็อกความเร็ว

เพื่อไม่ให้วิ่งเร็วเกินกว่าที่กำหนด

ก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยหลากหลายเหตุผลค่ะคุณผู้ชม

อยากให้มองว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้

ที่สำคัญผู้ประกอบการควรใส่ใจ

มีการควบคุมให้พนักงานพักผ่อน

อยากให้มีการจ่ายค่าตอบแทนให้โชเฟอร์เป็นเงินเดือน

ซึ่งเชื่อว่าน่าจะช่วยแก้ปัญหารถตู้ขับเร็วได้ค่ะ